สำหรับข่าวบันเทิงต่างประเทศวันนี้นะคะมาติดตามกันที่อีกหนึ่งกระแสที่เรียกได้ว่า
ฮือฮาไม่แพ้กระเป๋าสายรุ้งของบาเลนเซียก้าเลยนะคุณ ใช่แล้วค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนคงจะอยากเห็นหน้าค่าตากันแล้วไปติดตามพร้อมกันค่ะ
คนจะดังเอาอะไรมาฉุดก็คงไม่อยู่จริงล่ะค่ะ
โดยมีคิมโจรผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพบุรุษประจำหลุยส์วิตตอง
เป็นพ่องานนำคอลเลคชั่นดังกล่าวมาถ่ายแฟชั่นเซตกันที่เมืองไทยอีกด้วย
โดยได้ในแบบหนุ่มโปแลนด์โดมินิกซาดอสมานำเสนอผลงานที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการเดินทางมาเยือนประเทศไทย
และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับช้างคู่บ้านคู่เมืองของบ้านเรา
นอกจากนี้ก็ยังมีภาพของหนุ่มน้อยนิรนามที่คาดว่าน่าจะเป็นคนไทย
โด่งดังมาจากเว็บไซต์พันทิพย์ได้ระบุว่าแฟชั่นเซ็ตนี้
กันที่อำเภอสังขระบุรี จังหวัดกาญจนบุรี
และเป็นการเรียกหนุ่มน้อยหน้าเก๋มาแคสติ้งหน้ากล้อง
แบบจับพลัดจับผลูเพราะทีมงานดันเหลือไปเห็นเจ้าหนูน้อย

ทั้งนี้ชาวเน็ตต่างพากันให้ความสนใจ
และพยายามตามหาตัวหนูน้อยว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครเป็นใครมาจากไหน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ภูมิใจที่เป็นคนไทย
ก็ได้โพสต์ภาพของหนุ่มการคนนี้
พร้อมกับบอกว่าภาพดังกล่าวถ่ายทำในประเทศไทย

รวมถึงสไตลิสต์และอาร์ตไดเรคเตอร์ของแฟชั่นเซ็ตนี้
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับคำชมแบบเต็มจากคนในโลกแฟชั่นค่ะ